ภารกิจการจับงูของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาบอกงานนี้กู้ภัยต้องสู้ชีวิตนะคะ
ต้องลงไปจับในท่อน้ำอะทำไมต้องลงไปจับในท่อน้ำขนาดนั้นไปดูค่ะ
งานนี้ยากนะเนี่ย นี่มันงานระดับบิ๊กโปรเจกต์อะ คุณค่ะ จริง
หน่วยกู้ภัยมูลนิธิอุตรดิตถ์สงเคราะห์ได้รับแจ้งจากชาวบ้านคุ้งตะเภาในอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะ
บอกว่ามีงูเหลือมสองตัว ขนาดใหญ่กำลังดีใครเป็นคนบอกว่าใหญ่กำลังดี สองตัว
มันมีดีด้วยเหรอคะ มันตกลงไปในบ่อน้ำแล้วบ่อนี้ลึกเท่าไหร่คุณรู้
เท่าไหร่ล่ะคะสิบห้าเมตร เดี๋ยวนะ สิบห้าเมตรเหรอ
ลึกแบบสุดลูกหูลูกตามองไปนี่ไม่เห็นเลยนะห้าเมตรนะคะ
แล้วโรยตัวมัดตัวเองโรยตัวลงไปพร้อมอุปกรณ์จับงูเหลือมสองตัว
โอ้ย เดี๋ยวก่อน ดิฉันมีคำถามว่าทำไมต้องไปจับมันนะคะ ขึ้นมา
คือมันตกอยู่นานหลายวันแล้วต้องไปช่วยมัน
เขาคงคิดว่ามันขึ้นมาไม่ได้กลัวมันจะตายพูดตรง
ก่อนนี้ขึ้นไปได้แต่ถ้าเจอแบบบ่ออย่างนี้ที่เป็นทางตรง
มันขึ้นไม่ได้นะใช่ มันไม่มีทางเลื้อย
คุณนึกออกป่ะมันลึกแล้วมันไม่มีทางเลื้อยดิ่งขึ้นมาอย่างนี้ได้นึกออกไหมคะ
คือชาวบ้านเขาบอกมันอยู่ในนั้นหลายวันแล้ว
เขาก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยว่ามาช่วยชีวิตเจ้างูสองตัวนี้หน่อย
สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่โรยตัวลงไปเลยนะบ่อลึกสิบห้าเมตร

แป๊บเดียวเองนะ ใช่ค่ะงูน่าจะให้ความร่วมมืออย่างดี
เพราะว่าคือมันเอาตัวมันพันอุปกรณ์ เจ้าหน้าที่เออมันเหมือนรู้ว่าเขามาช่วยอะ
มันเอาตัวพันอุปกรณ์ที่เจ้าหน้าที่หย่อนลงไปแล้วเหมือนแบบอยากจะขึ้นมาเต็มที่อะคุณ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็นำงูทั้งสองตัวขึ้นมาเสร็จปั๊บเขาก็จะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

คนรอเชียร์ให้กำลังใจดีใจกันหมด รอเสียวก็มีคุณชิสา
แบบทั้งลุ้นทั้งแบบระทึกอะว่าโอ้โหมันคืองูเหลือมนะ
แต่ชาวบ้านเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะพี่กู้ภัยเขาก็ไม่นิ่งนอนใจนะ
ให้เจ้าหน้าที่มาช่วยจับแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ควรจะอยู่ในที่ของมันไม่ควรจะมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะตาย
อีกหนึ่งความน่ากลัวของภารกิจนี้คืออากาศ

นี้ก็คือฝากด้วยถ้าเกิดบ่อมันลึกขนาดนี้
หลังจากนี้หาอะไรมาปิดให้มันมิดชิด
ใหญ่ขนาดนี้คนสัตว์ใหญ่เนี่ยส่งไปได้เลย
เพราะฉะนั้นก็ปิดฝาท่อตรงนี้บ่อนี้ให้มิดชิดด้วยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกท่านด้วย ภารกิจนี้สำเร็จเรียบร้อย